ก็คุยเรื่อง เมื่อวานนี้คุยท่านประธานนะฮะเรื่องเวลาครับ
เรื่องเวลาว่าจะใช้เวลาอะไร ที่เร็วกว่ากัน ปกติกฎหมายหรือระเบียบที่มันเป็น
มีถึงเป็นร้อยมาตราเนี่ยปกติก็จะตั้งกรรมาธิการ
ผมเลยเสนอเพราะว่ามันจะทำให้ละเอียดถี่ถ้วนนะฮะ
แต่ว่าเมื่อสมาชิกเขาเร่งเขาต้องการ กรรมาธิการเต็มสภา

ไม่ไม่ ไม่ได้มีอะไรขัดกับกฎหมายเพียงแต่ขออนุ
วันนี้ก็ขออนุมัติสภาและพิจารณาไป

ถ้าไม่เสร็จก็เลื่อนไปสัปดาห์ต่อไป
ต้องใช้วิธีลงคะแนนเพื่อรู้ว่าใครลงคะแนนว่าอย่างไร
ซึ่งก็คือการที่จะต้อง เรียกชื่อทีละคนนะฮะ
แต่ว่าวิธีนั้นเนี่ยใช้เวลาแต่ละครั้งเนี่ยเป็นชั่วโมง
ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเมื่อวานก็ใช้วิธีที่คิดกันมา
พอสมควรนะครับว่าใช้วิธีนี้ดีไหมนะครับ
ในที่สุดก็เห็นว่าใช้วิธีนี้วุฒิก็ไปใช้วิธีนี้ครับ
คือแจกบัตร เห็นด้วยก็บัตรสีน้ำเงินอย่างที่เราเห็นเมื่อวานนะ
แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาอยู่นั่นเอง เพราะว่าทั้งหมดเนี่ย
มาจากการที่ห้องประชุมสภายังไม่เรียบร้อย
เพราะฉะนั้นเครื่อง ลงคะแนนที่กดปุ๊บออกมาปั๊บทันทีเนี่ย
เรายังไม่มีจำเป็นต้องใช้วิธีนี้ซึ่งต้องใช้เวลา
เพราะฉะนั้นสมมติว่าเดือนหน้า สมมติว่าเดือนหน้านะครับ
ห้องประชุม ชั่วคราวของ จันทราของวุฒิสภาเนี่ย
สามารถใช้ได้ก่อนเราก็จะไปใช้วันที่สิบห้านี้
นี้วันจันทร์เราก็จะไปตรวจกัน
ความพร้อมทุกฝ่ายจะไปตรวจห้องวันที่สิบห้านี้
ว่าสามารถที่จะใช้ได้เมื่อไหร่ครับพร้อมเพียงใด
ที่นี่ก็ดีแต่ว่าเครื่องลงคะแนนเนี่ยไม่มี
จะใช้เวลาในการลงคะแนนมาก
เพราะว่า ตามข้อบังคับเนี่ย
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะลงมติว่าใช้วิธีไหน

ตอนเลิกแล้วนะครับปรึกษาท่านประธานกรรมาธิการว่า

สมมติวันนี้นะครับลงมติ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่
ใช้วิธีเต็มสภาอย่างที่เสนอ
ก็สามารถเสร็จได้ก่อนมีนาแต่ว่าจะเสียเวลาในการ
แล้วก็มามาตราหนึ่งมาตราสองไปเรื่อยๆจนมาตราสุดท้ายนะครับ
ในระหว่างนั้นถ้าไม่มีคนแปรยติก็จบเร็ว
หมายถึงว่าข้อผ่านไปได้ทีละมาตรา
แต่ถ้ามีผู้แปรยติแล้วเกิดผู้แปรยติไม่เห็นด้วย

แต่ว่าท่านสมาชิกก็เห็นว่าวิธีนี้เร็วกว่า
สมมุติเสร็จวันนี้ตอนค่ำค่ำหน่อยนะครับ
ก็ ก็มีข้อบังคับ เกิดขึ้น
โดยต้องผ่านวาระสองวาระสามอีกทีหนึ่ง

แล้วก็สมาชิกเห็นว่าควรจะประชุมสัปดาห์หน้า

สัปดาห์หน้านี้ส่วนหนึ่งเมื่อวานบอกว่า
เขาก็มีงาน งานวัดงานศาสนาเข้าพรรษา
ส่วนหนึ่งบอกว่า ให้ประชุม

แต่ทีนี้พอปลดไอ้โปรดเกล้าลงมาแล้วเนี่ยค่ะ

แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วถ้าเราดูจากอดีตนะครับ
เมื่อมี การแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีโปรดเกล้าเรียบร้อยแล้ว
เมื่อถวายสัตว์แล้วเนี่ยเขาจะหยุดรอเพื่อแถลงนโยบาย
พอหลังจากนั้น สิบห้า วันรัฐบาลต้องแถลงนโยบาย
ซึ่งผมเข้าใจว่าขณะนี้เขาคงเตรียมนโยบายไปแล้ว
ครับแล้วก็ไม่น่าจะถึงสิบห้าวัน
เท่าที่ทราบนะครับว่าจะใช้ช่วงเวลาประมาณสัปดาห์นั้นครับแถลงนโยบายแถลงนโยบาย
ก็เข้าปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายได้เลย
แต่ว่าสภาไม่ได้เป็นอุปสรรคหมายถึงว่าสภานี้สามารถที่จะประชุมได้ครับ

แต่โดยทั่วไปเนี่ยเราจะรอรัฐบาลแถลงนโยบาย
เสร็จแล้วสภาก็จะดำเนินการเพื่อตรวจสอบรัฐบาล
หรือ ตั้งกระทู้ถามเสนอญัตติ

การแถลงนี่จะเป็นที่สภาเกียรติกายไหมคะ

เพราะว่าดูแล้วต้องอาศัยที่นี่

ว่าที่เกียรติกายนั้นวันที่สิบห้าเราจะดูความพร้อมครับแต่ผมคิดว่า เพราะว่าทั้งสองสภานะห้องประชุมที่จะใช้ ที่นู่น
เป็นห้องประชุมของวุฒิสมาชิกมี สามร้อยห้าสิบ ที่นั่งเท่านั้นเอง แต่ว่าจะเสริมขึ้นมา ให้เป็น ห้าร้อย ที่นั่ง ชั่วคราว
ว่ามีการใช้เครื่องลงคะแนน แม้จะไม่ครบทั้งหมด แต่ว่าจะได้ส่วนหนึ่ง ซึ่งทำให้เวลามีมติอะไรก็
ทำได้เร็วขึ้น ที่นี่ปัญหาอันเดียวอันเนี้ยที่คือที่ที่สำคัญ
ก็คือเรื่องเวลาลงมติเป็นเรื่องที่ลำบากครับ ท่านท่านครับถามกรณี
เป็นคนชี้ว่า หลุดจาก เออผมผมไม่ผมไม่ได้เชียร์ครับกฎหมายฮะ กฎหมายครับกฎหมายที่นี้ กฎหมาย
บัญญัติเอาไว้อย่างนั้น แต่ว่าเรื่องของการที่
คนใหม่จะเข้ามาเนี่ย ได้คุยกันในในสภานะครับในใน
สำนักงานเลขาธิการเขาไปดูข้อกฎหมายมา ว่าถ้าสมมติคดี ยังไม่อุ
เลขาธิการสภาก็ไปดูข้อกฎหมายข้อนี้อยู่ แปลว่าต้องดูว่าคุณนาทีจะอุทธรณ์หรือเปล่าหรือเปล่าก่อนใช่ไหมครับ เลขาธิการสภารายงานผมว่าฝ่าย
สมาชิกภาพหมดไปตามรัฐธรรมนูญครับ
หมดไปตามรัฐธรรมนูญเมื่อวานผมก็ประกาศว่า

เก้า เดิม สองร้อยห้าสิบ ก็เหลือ สองร้อยสี่สิบเก้า ไม่น้อยกว่า สองร้อย
เดิมนี้ไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ ครับ